เรื่องอาหารนักเรียนอีกแล้วเพจดังแฉชีวิตนักเรียนโรงเรียนดังด้วย
ที่จังหวัดนครสวรรค์แฉว่ายังไงแฉบอกว่ากินอาหารกลางวันในภาชนะขึ้นราครับ
แล้วมีหนังสือร้องเรียนต่อปปช ในหนังสือบอกผมไม่ได้บอกนะ
บอกว่าสุดทนกับพฤติกรรมของท่านผู้อำนวยการนะฮะที่ไม่เอาใจใส่ด้านการศึกษานะครับ
แล้วก็มีพฤติกรรมดื่มแอลกอฮอล์ในโรงเรียนนี้ครับภาชนะขึ้นรา
แล้วมีการตัดงบประมาณอาหารกลางวันด้วยนี่คือเนื้อความในหนังสือร้องเรียน
นี่คือถาดหลุมฮะมีกับข้าวอย่างหนึ่งเป็นผัดผักกับข้าวสวยเล็กน้อย
ส่วนหลุมที่เหลือนะครับมันสกปรกอะ ตรงมุมนี้สีเขียวเข้มอมดำนี่
มันราใช่ไหมครับคุณผู้ชม ในข่าวบอกแบบนี้ฮะ
นักเรียนในเรียนแห่งหนึ่งจังหวัดนครสวรรค์ได้รับความเดือดร้อนครับ
แนบเอกสารร้องเรียนใจความคร่าวๆบอกว่า
อยากให้ช่วยเหลือนักเรียนโรงเรียนนี้นับตั้งแต่ท่านผู้อำนวยการเข้ามาเกิดปัญหาหลายอย่าง
จนทำให้สถานศึกษาเริ่มแย่ลง ตั้งแต่งบ งบประมาณอาหารกลางวัน
ที่เหลือวันละ หนึ่งพัน บาทต้องทำอาหารเลี้ยงเด็กกว่าหนึ่งร้อยยี่สิบคน
กับข้าวจึงเหลือแค่อย่างเดียวแล้วปริมาณก็ไม่พอกับนักเรียนฮะ
แล้วภาชนะก็ยังขึ้นราด้วย นอกจากนี้นะครับ
ในหนังสือร้องเรียนยังบอกว่าท่านผู้อำนวยการมีพฤติกรรมดื่มแอลกอฮอล์ในโรงเรียนครับ
แล้วในช่วงเวลาราชการ บางครั้งให้นักเรียนไปซื้อให้ด้วย
นักเรียนล้างแก้วให้ด้วย นะครับซึ่งเรื่องของการดื่มแอลกอฮอล์มีหลักฐานไหม

ก็คือปัญหาแรกก็คือเรื่องอาหารกลางวันไม่พอกินสกปรกไม่สะอาดค่ะงบประมาณไม่พอ มันมันมันสกปรกมัน
ลักษณะไหนมันน้อยเหรอคะ ก็คือมีเชื้อราตามที่โรคตามที่ข่าวลงค่ะเชื้อราใน
จานข้าวเด็กขี้นกอะไรอย่างนี้ค่ะ
มันไม่สะอาดเลย ถ้ามัน
ถ้ามันยังเป็นแบบนี้อยู่อะโรงเรียนก็คง

ค่ะเพราะว่าถ้าหนูปล่อยไว้อย่างเงี้ย
คือมันสกปรกวันนี้แบบเขาไม่มีความพัฒนาเลยอะ

ถึงสำนักงานปปชจังหวัดนครสวรรค์มาแล้วนะครับ
แต่จนถึงขณะนี้ยังไม่มีความคืบหน้า
ส่วนท่านผู้บริการก็ยังคงปฏิบัติหน้าที่ต่อไป
ล่าสุดนะครับผู้สื่อข่าวไปที่โรงเรียนดังกล่าว
ในอำเภอบรรพฤษภิสัยจังหวัดนครสวรรค์
พบนายภูดิตพงษ์พัทรนนท์ท่านผู้บริการฮะ
ท่านระบุถึงเรื่องนี้บอกว่ามันเป็นเรื่องความเข้าใจผิดกัน
ยืนยันตลอดเจ็ดเดือนที่มารับตำแหน่งพัฒนางานอย่างมากมาย
โดยเฉพาะการดูแลสุขอนามัย ด้านโภชนาการ
เป็นไปไม่ได้หรอกที่ภาชนะจะมีเชื้อราท่านว่าครับ
เป็นไปไม่ได้เลยที่ว่ามีเชื้อราเชื้ออะไรกับเด็ก
เพราะว่าได้กำชับแม่ครัวให้ทำความสะอาดทุกวัน
แล้วก็ที่วิจารณ์ว่าเป็นพลาสติก
พลาสติกก็คือเป็นเฉพาะของอนุบาลนะครับ
เพราะว่ากล้ามเนื้อเล็กของเด็กยังไม่แข็งแรงพอ
ส่วนระดับประถมขึ้นไปก็จะเป็นอลูมิเนียม

ข่าวออกไปก็ผิดหวังอยู่เล็กน้อยนะครับ
ทีมข่าวตรวจสอบในโรงอาหารนะครับ
จุดที่เก็บภาชนะเออไปดูที่ไปดูที่ตรงนี้เป็นยังไง
พบว่ามีการใช้ผ้าขาวบางคลุมอยู่เห็นไหมครับคุณผู้ชมครับ

ขณะที่ภาชนะเองก็ไม่พบว่ามีคราบสกปรกแต่อย่างใด
เพื่อวางแนวทางแก้ปัญหาต่อไปฮะ
นี่คือน่าจะเป็นภาพตอนที่เรียกประชุมบุคลากรครับ